คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้โลกโซเชียลเขามีการแชร์เอกสารพรกฉุกเฉินว่าเป็นโมฆะไปแล้วนะครับ
ก็ทำให้ทางด้านของกอรช ต้องออกมาแถลงทำความเข้าใจกันใหม่
ว่าสามารถชุมนุมได้หรือไม่อย่างไรเป็นการผิดกฎหมายหรือเปล่า
เอกสารนั้นจริงหรือว่าเท็จประการใดนะครับ
ทางด้านของกองอำนวยการร่วมแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงหรือว่ากอรช.
แถลงความคืบหน้าในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในการควบคุมการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนและกลุ่มราษฎร
ก็มีทางด้านของพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงครับโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็แถลงแล้วก็ย้ำว่าการบังคับใช้กฎหมายกับกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยยังคงไม่อนุญาตให้มีการชุมนุมหากฝ่าฝืนก็จำเป็นต้องบังคับใช้กฎหมายยึดตามหลักสากลตามยุทธวิธีที่ทำกันทั่วโลก
โดยขณะนี้ยังอยู่ในช่วงของการบังคับใช้พรกฉุกเฉินในสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงครับซึ่งเป็นกฎหมายพิเศษต่างจากการใช้กฎหมายทั่วไปใครฝ่าฝืนถือว่ามีความผิด อย่างไรก็ตามยืนยันว่าไม่มีใครไม่มีการกระทำที่รุนแรงหรือเกินเลยกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับ
ทางด้านพันตำรวจเอกสิริวัฒน์ดีพรรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกว่ามีผู้จงใจปล่อยเฟคนิวหรือว่าข่าวปลอมนะที่จงใจเกิดให้เกิดความเข้าใจผิดนะมีการโพสต์ข้อมูลอันเป็นเท็จที่บอกว่าตอนนี้พรกฉุกเฉินที่ประกาศใช้เนี่ยเป็นประกาศเก่าดังนั้นก็ถือว่าเป็นโมฆะ ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติ
ม จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเอกสารปลอมครับนะเป็นการส่งข่าวปลอมเพื่อจงใจให้เกิดความเข้าใจผิด ตามกฎหมายแล้วเนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท
รวมทั้งยังมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
โทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
รวมทั้งคนที่เผยแพร่หรือว่าไปแชร์ต่ออาจจะมีโทษด้วยนะครับ อ่า
ส่วนกรณีที่มีผู้ส่งต่อภาพตำรวจก้มหน้าไปทำท่า

กรณีนี้ถือว่าคนเผยแพร่มีเจตนา
จะให้เห็นว่าตำรวจเข้าไปพ่นสีเพื่อเป็นการสร้างสถานการณ์
ซึ่งเป็นเท็จจริงแล้วตำรวจเขาเอาสีดำไปลบนะฮะ

แล้วก็ฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินร้ายแรงด้วย
ไปฟังเสียงตำรวจชี้แจงอีกทีครับ
มีการส่งต่อภาพนะครับแล้วก็ข้อความที่บิดเบือน
โดยปรากฏภาพเจ้าที่ตำรวจนะครับ ก้มลงกับพื้นถนน
แล้วก็มีภาพติดแฮสแท็กภาษีกูขออนุญาตพูดไม่สุภาพ
แต่ปรากฏตามตามภาพเนี่ยนะครับ

ตำรวจจอดรถแล้วเอากระป๋องสีพ่นกลางถนนแยกลาดพร้าวนะครับ
ยังเล่นสกปรกมากนะนะครับคือมีเจตนาที่ให้คนที่รับข้อมูลเนี่ย
เห็นว่าตำรวจนะครับ เข้าไปพ่นเอง
ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยหลังจากที่มีการชุมนุมที่ห้าแยกลาดพร้าวเมื่อคืนนะครับ
เจ้าที่ตำรวจเข้าทำการตรวจสอบและเคลียร์พื้นที่
จนไปพบข้อความที่ไม่เหมาะสมเนี่ยบนพื้นถนน
จึงก้มถ่ายภาพนะครับเพื่อที่จะรายงานผู้บัญชานะครับ
แต่ว่าผู้ที่บิดเบือนเนี่ยกับเจตนาจะจะให้เห็นว่า
ตำรวจเนี่ยนะครับไปพ่นซะเองนะครับแล้วก็จะใส่ร้ายผู้ชุมนุม
จริงเนี่ยการทำดังกล่าวนะครับก็เป็นการบิดเบือนเช่นกัน
นะครับก็เป็นความผิดนะครับ
ผู้ชมโดยทั่วไปอีกครั้งนะครับไม่ว่าจะท่านจะสนับสนุนฝ่ายไหนก็ตามการแชร์ข้อความอันเป็นเท็จไม่ว่าท่านจะรู้หรือไม่รู้แล้วแชร์ไปแล้วมีคนเขาเห็นข้อความที่ท่านแชร์แล้วอันนี้ผิดกฎหมายนะครับ ใช่ครับนะ